อีกหนึ่งอย่างนะคะเรียกได้ว่าเป็นขนมก็ได้เป็นอาหารว่างก็ได้
หรือว่าจะทานแบบเอาอิ่มเลยก็ได้เพราะว่ามันอิ่มจริงนะ
สำหรับใครที่ไปชนบุรีเนี่ยคุณผู้ชมรู้จักกันอยู่แล้ว
คุณก็จะได้เจอข้าวหลามที่เป็นสูตรคล้ายกับข้าวหลามหนองมนต์อีกแบบหนึ่ง
แต่ว่าเขาดัดแปลงมาเป็นสูตรเฉพาะตัว
และที่สำคัญเจ้าของเขาเป็นถึงวิศวกรเลย
ที่นี่ก็เลยเรียกว่าข้าวหลามวิศวกรค่ะ
เนี่ยค่ะคุณให้ดูก่อนกรรมวิธีในการทำเนี่ย

มีการจัดเรียงจัดวางการเผาอย่างเป็นระบบระเบียบมาก

ใช่แล้วค่ะป๊าไปเลยไปบุกบ้านหลังนี้
ในตำบลเขาดินอำเภอบางปะกงจังหวัด
การทำข้าวหลามสูตรเด็ดกันถึงที่นี่
เขาบอกว่าข้าวหลามของที่นี่รสชาติอร่อยไม่แพ้ต้นตำรับหนองมนเลยนะ
หรือที่เขาเรียกกันว่านี่คือข้าวหลามวิศวกร
รสเด็ดถูกอกถูกใจหวานนิดเค็มหน่อยหอมมันกลม
ว่าแต่มันมาสั้นอย่างนี้เนี่ยนะ
มันเหมือนกับข้าวหลามช็อตที่เขาตัดมา
เฉพาะไอ้ส่วนมันอร่อยที่มันอยู่ตรงเข้มข้นตรงส่วนหัวมัน
ประมาณนั้นแบบนี้สั้นเนี่ยคือทานแบบพอดีคำกำลังอิ่มแหละค่ะคุณ
เป็นข้าวหลามช็อตช็อตช็อตช็อตช็อตอย่างนี้เลย ก็ว่าไป
สเด็ดจริงถูกอกถูกใจนะคะ
บางคนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไปซื้อแล้วต้องซื้อกลับมาฝากคนที่บ้านด้วย

บางคนไปอีกก็ต้องแวะกลับไปซื้ออีกตลอดเลย

และที่ได้ชื่อเรียกว่าเป็นข้าวหลามวิศวกร
ก็คือว่าคนทำเนี่ยเขาเป็นวิศวกรมาก่อนไง
งงใช่ไหมคุณเป็นวิศวกรแล้วทำไมต้องมาขายข้าวหลาม

คุณนัทชัยสอนศรีเจ้าของข้าวหลามสูตรเด็ดค่ะ
คุณนัทชัยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อก่อนเนี่ยนะเคยทำงานเป็นวิศวกรมา
ทำมาตั้งห้าปีนะคุณนะห้าปี
หลังจากนั้นก็ผันตัวมาเลยมาทำข้าวหลามขายดีกว่า
เขาบอกว่ายอมทิ้งเงินเดือนที่มันสูงด้วย
เพราะว่าอยากจะมีธุรกิจที่เป็นของตัวเอง

ก็คือมีความมุ่งมั่นว่าอยากทำธุรกิจส่วนตัวอะไรประมาณนี้แหละคุณ
ก็เลยมาทำข้าวหลามขายดูแล้วก็ขายมานานสี่ปีแล้วนะคะ
ของแท้ต้นตำรับกันเลยทีเดียวนะ
ซึ่งพอไปฝึกไปเรียนมาเรียบร้อยแล้วก็มีการมาปรับปรุงสูตรเป็นของตัวเอง
ใจมากมากเลยคุณอย่างเช่นการเลือกมะพร้าวที่จะมาทำเป็นกะทิอะ

พี่เขาจะต้องสั่งตรงมาจากทัพสแก่จังหวัดประจวบคีรีคันเท่านั้น

ถูกต้องเขาบอกว่าเพราะว่ามะพร้าวที่ทัพสแกน

หอมอร่อยกว่ามะพร้าวที่อื่น
ดูสิใส่ใจมากเลยแม้กระทั่งวัตถุดิบนะคะ
ส่วนไม้ไผ่ที่มาทำเป็นกระบอกข้าวหลามเนี่ย
สั่งมาจากจังหวัดกาญจนบุรี
ก็คือใช่เอาของดีของขึ้นชื่อ

ใส่ใจทุกขั้นตอนทุกการทำจริง
และเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะส่งขายต่อไปก็คือบางที
ก็มีคนมารับไปขายด้วยขายส่งก็มีขายปลีกก็มี ทุกวันนี้จะมีออเดอร์โทรเข้ามานะแค่โทรศัพท์มาออเดอร์นะมาสั่งนะหกร้อยกระบอกทุกวัน ครับ
แถมยังย้ำด้วยว่าข้าวหลามพี่เขาเนี่ยเน้นคุณภาพ
สดใหม่สะอาดทุกขั้นตอนไม่มีการทำค้างคืนนะคะ
ทำวันต่อวันสดสะอาดแล้วคุณดูนะ
ข้าวหลามเนี่ยเวลาทำมันใช้กะทิ
ถ้าเกิดว่ามันไม่สดไม่สะอาดมันเสียง่าย

เพราะฉะนั้นแล้วเขามียอดสั่งซื้อวันหนึ่งหกร้อยกระบอกแบบนี้
เขาก็ต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลเรื่องของวัตถุดิบ
เพราะพี่เขาเป็นวิศวกรถูกไหมคุณ
วิธีการขั้นตอนการทำอะไรอย่างนี้
ก็ต้องใส่ใจทุกรายละเอียดไม่ให้มีข้อบกพร่อง
ไม่ให้มีข้อผิดพลาดเลย
ดีจริงแล้วเห็นขายดิบขายดีอย่างนี้

ใจก็คือเป็นอีกหนึ่งวิธีคิดแหละค่ะ
สำหรับบางคนที่ทำงานเป็นพนักงาน
ก็รู้สึกว่าอยากจะมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเอง
ลองดูซิถ้าเกิดว่าเรามีความรู้

ก็ลองจับมาทำเป็นธุรกิจส่วนตัวดู
ถ้าเกิดว่ามันประสบความสำเร็จแบบนี้คุณ

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องใส่ใจ
คุณก็ต้องชื่นชอบแล้วคุณก็ต้องรักในงานที่คุณทำก่อน
แบบนี้แล้วอยากได้สักบอกสองบอก
เอาเป็นกระบอกแบบข้าวหลามสั้นหรือเป็นยาวดี
เอาแบบสั้นเนี่ยเอามาสักสามสี่บอกได้ไหม